ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็เปิดปฏิบัติการที่เรียกว่าสิงขอนสองนะคะ
ไปบุกทลายแหล่งค้าประเวณีค่ะที่จังหวัดประจวบคีริขัน
มีพฤติกรรมในการนำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาค้าบริการ
และที่จุดนี้เองนะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการนำไปทลาย
สถานอาบอบนวดในย่านรัชดานาตารีค่ะ
ซึ่งก็ทลายไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศทั้งหมดในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และหน่วยเกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือนางสาวบีหญิงสาวอายุ สิบหก ปีชาวไทยใหญ่
ซึ่งเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ที่ล่อลวงเธอมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ให้เข้ามาค้าประเวณีในประเทศไทย
โดยสายลับได้ติดต่อขอซื้อบริการหญิงสาวรายนี้
จากร้านบูสตาคาราโอเกะในอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

หนึ่งพันแปดร้อย บาท นวดอย่างเดียวแล้วก็ถ้ามีอะไรกับแขกก็ต้องไปข้างนอก
แบบว่าเราเต็มใจไปเราถึงจะไปอะไรประมาณนี้ มีอะไรกับแขกออกไป

แล้วเงินเนี่ยเราก็ต้องแบ่งให้เขา สี่ร้อย บาทใช่ไหมครับ

ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
จึงประสานขอกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน
จังหวัดประจวบคิริขันกว่า สามสิบ นาย

เข้าบุกค้นร้านบุกสตาร์คาราโอเกะทันที

เจ้าหน้าที่พบหญิงขายบริการชาวไทยใหญ่อีกแปดคน

มีหญิงสาวที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรวมอยู่ด้วย

องค์กรพัฒนาเอกชนด้านการปราบปรามการค้ามนุษย์
ติดตามพฤติกรรมของขบวนการค้ามนุษย์มา
ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
จนนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการสิงหอน
บุกค้นอาบอบนวดนาตรีย่านถนนรัชดาภิเษก
เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

ที่เชื่อมโยงว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ

โดยเด็กสาวสองคนนี้ ถูกเปิดบริสุทธิ์
ถูกเปิดบริสุทธิ์ในราคา แปดหมื่น บาท

จึงเป็นเหตุให้ณเวลานั้น
เราก็เลยลงไปตรวจสอบที่นาตาลี

ก็ได้ข้อมูลตรงตามที่เด็กที่นี่

ก็เลยมีการปฏิบัติการล่อซื้อที่นาตาลีไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาล่อซื้อที่นี่
เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กผู้เสียหายในส่วนที่เหลือ
เส้นทางของขบวนการค้าประเวณีข้ามชาติ
เริ่มจากนายหน้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่
จะไปชักชวนหญิงสาวให้เข้ามาทำงานในประเทศไทย
โดยผ่านทางด้านของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โดยอ้างว่าจะพามาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหาร

ก็จะถูกชักชวนให้มาค้าประเวณีตามสถานที่ต่างๆ
คือเด็กบอกว่าเด็กเนี่ยถูกส่งไปเปิดบริสุทธิ์ครั้งแรก
ที่นาตาลีจนกระทั่งราคาตกลงมา
อยู่ที่นาตาลีระยะหนึ่งละราคาเด็กก็จะมีลดลดหลั่นกันลงมานะครับ
จนถึงระยะหนึ่งก็คล้ายๆกับกฎระวาน
ก็จะถูกส่งตัวไปที่ต่างๆ
หนึ่งในที่นั้นก็คือมีมีที่ร้านนี้ด้วยร้านเป้าหมายนะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับผู้ดูแลร้าน
ในข้อหาค้ามนุษย์และความผิดเกี่ยวกับการตั้งสถานบริการ
โดยผิดกฎหมายพร้อมจะสืบสวนขยายผลไปยังผู้เกี่ยวข้อง
เพราะจากหลักฐานที่พบในร้านบูสตาร์
ทำให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าที่ร้านนี้อาจมีคนไทย
และคนมีสีบางคนให้การช่วยเหลือกลุ่มผู้ต้องหาต่างด้าว
ในการทำธุรกิจค้าประเวณีผิดกฎหมาย

มียอดเงินหมุนเวียนหลักล้านบาท
อีกทั้งยังพบสมุดบัญชีรายจ่ายสวย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน